ที่ปากคลองตลาดก็มีจิตอาสาเข้าไปช่วยกัน

ก็เปิดให้ประชาชนไปชมกันสามวันแล้ว

อกไม้ก็เริ่มเหี่ยวเฉามีถูกทำลายไปบ้าง

ไปช่วยกันนะคะในการบูรณะขึ้นมาใหม่

จะมีน้ำท่วมและฝนตกเป็นพัก

ดอกไม้รวมถึงจัดแต่งซุ้มต่าง
เพื่อให้แล้วเสร็จภายในวันพรุ่งนี้ค่ะ

หลังชุมชนปากคลองตลาดสั่งปิดถนนจักรเพชร

เพื่อซ่อมแซมระบบและเปลี่ยนดอกไม้ที่เหี่ยวเฉา

ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม

ก็คืออายุเชลไลท์ของดอกไม้

มีเชลไลท์ในการอยู่ได้ทนทาน

ด้วยสภาพอากาศฝนที่มันตกมามามากเนี่ย

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
โดยนายประวิทย์เจริญพัฒนาตระกูลหนึ่งใน
จิตอาสาที่กลับมาช่วยซ่อมแซมซุ้มต่างอีกครั้ง
ระบุว่าเสียใจที่ได้ข่าวว่ามีบางคน

แต่ก็เข้าใจว่าทุกคนอยากเข้าใกล้ดอกไม้ของพ่อมากที่สุด
มันก็จะมีข่าวบางข่าวที่ว่าเหยียบย่ำดอกไม้
เราก็รู้สึกว่าเป็นผู้จัดเราก็เสียใจเนอะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยบนความเสียใจเราก็มีความยินดี
ที่ทุกคนเขามาดูผลงานของเรา
มาเยี่ยมชมมาชมในสิ่งที่เราทำเพื่อพ่อตรงนี้

ผู้อำนวยการโครงการดอกไม้เพื่อพ่อประเมินว่า
ซึ่งส่วนใหญ่จะแล้วเสร็จภายในเที่ยงคืนของวันนี้
โดยซุ้มสายฝนเป็นซุ้มที่เสียหายมากที่สุด

ซึ่งอาจต้องใช้เวลาซ่อมแซมนานกว่า แปด ชั่วโมง
ส่งผลให้จิตอาสาจำนวนมากกำลังเร่งมือ
เพื่อซ่อมแซมซุ้มต่างในขณะนี้ค่ะ

กลุ่มจิตอาสากลุ่มนี้จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งค่ะ
เพื่อขนย้ายทุกอย่างออกจากพื้นที่

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากปากคลองตลาดค่ะ ค่ะ

ใครที่ไปชมความสวยงามของซุ้มดอกไม้

ใช่ เขาอุตส่าห์ทำกัน นะคะ
ใช่ค่ะจิตอาสาก็ไปร่วมมือช่วยกันทำโครงการดอกไม้เพื่อพ่อนะคะ